เมื่อวานนี้นะคะก็สลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาดูกันสิว่าใครโดนกลิ่นใครถูกกันบ้าง
แน่นอนค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยของดิฉัน
โดนกินคุณผู้ชมเพราะว่านางโพสต์เลยค่ะ
มันออกห้าแปดใช่ไหมห้าเก้าซื้อเป็นกระตั๊กนะคะ
เสียอกเสียใจกันไปให้รู้ว่าเจ็บจริงไม่พูดเยอะนะคะ
อีกคนนึงท่านหนึ่งนะคะโพสต์เช่นเดียวกันค่ะ
นี่เลยหน้าเศร้าหมอกล้องนะคะ
ก็ห้าเก้าเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ก็เฉียดไปเฉียดมาแต่ว่าที่ปังสุด

คุณเบลล่ารานีวันก่อนนะคะไปไหว้ขอพร

คุณผู้ชมนะคะไปไหว้ขอพรนะคะ
ที่สารย่านาคนี่แหละค่ะเอาเลิกเอาชัยนะคะ

ล่าซื้อลอตเตอรี่แจกแฟนคลับค่ะ

แฟนคลับนี่ก็กรี๊ดการ์ดแท็กมาขอบคุณนะคะ

ก็ต้องบอกว่าไม่รู้เฮียนจริงหรือเปล่านะคะ
ผีแม่พิกุลค่ะจากละครเรื่องใหม่ล่าสุด
ปี่แก้วนางหงคุณผู้ชมค่ะ
นะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อกันไปค่ะ
อืมเธอเป็นไงถูกไหม

นะคะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรรอนะคะ
รอบหน้ากันว่าว่ากันอีกทีละกัน